กันใหญ่เลยนะคะสำหรับชาวอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
เขาบอกว่าเห็นลำแสงมาจากฐานเจดีพระธาตุภายในพิธีเท
ทองหล่อพระทีนี้หลายคนก็เชื่อเนี่ยคุณดูนะดูสิว่าเป็นลำแสงอะไร
คุณทัศนัยคุณช่วยดูหน่อยลำแสงอะไรคะ มันไม่รู้มันเป็นสีเขียวเราไม่รู้มันคืออะไร
ชาวบ้านเชื่อว่าลำแสงที่คุณบอกว่าไม่รู้เนี่ยคือลำแสงของพระธาตุที่ปรากฏในงานบุญใหญ่
แล้วก็วางศิลาเริกพระเจ้าเก้าตื้อทันใจ แล้วก็พระศรีวิเชษมุนีที่วัด
ชลประธานรังสรรค์ตำบลสามเงาอำเภอสามเงาจังหวัดตากนี่นะ
เขาบอกว่าบันทึกได้หลายภาพเลยนะแล้วก็มีการส่งต่อให้ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านได้ดู
จนมีการกล่าวขานไปทั่วทั้งอำเภอ
แล้วคุณคะความเชื่อที่ว่าก็กลายเป็นเลขขึ้นในบัตรดน

เพราะว่างานมันเป็นงานสิริมงคลถูกไหม
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะพระธาตุให้โชค

ทางด้านของนางการสินียะเหมานะ
ซึ่งเป็นผู้บันทึกภาพดวงไฟประหลาดเอาไว้ได้

คือวันที่บันทึกภาพได้คือเจ็ดกันยายน

ก็มีการจัดพิธีเททองหล่อ
เป็นหล่อพระเจ้าเก้าตื้นแล้วก็พระศรีวิเชษมุณี
วันนั้นตนเองก็ไปทำบุญกันตามปกติแล้วครับ
ตอนถ่ายภาพก็เห็นลำแสงอันนี้พุ่งเข้ามาใกล้ในกล้องเลยครับ
เปิดดูโอ้โหเอาให้พระดูด้วยตัวเองดูด้วย

พระก็บอกว่านี่คือแสงของพระธาตุ ค่ะ
คือลักษณะก็คือจะเป็นลีเนอะ
คล้ายกับพระธาตุที่เราบูชากันตามโกรธตามวัดต่าง
ทีนี้ถามอีกหนึ่งคนก็คือนางชะลอถนัดวนิษฐ์
เป็นครูโรงเรียนสามเงาวิทยาคมบอกว่า

ประหลาดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นพระธาตุ
เพราะว่าส่วนตัวเคยเห็นพระธาตุของจริงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าลักษณะที่เห็นมันคล้ายกันกับที่ชาวบ้านเคยเห็น
ถ้าขนาดลูกมะพร้าวเนี่ยเป็นงานประจำปีงานเดือนห้า
ลอย เออ เนี่ยคุณผู้ชม
ทีนี้เราไปสอบถามคุณสมจิตเรื่องสุริยะ
แล้วก็คุณสุนทรจิ๋วแก้ววัยวัชกรวัด
ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะบอกว่า
เรื่องของพระธาตุนั้นเป็นความเชื่อ
ที่ก็มีการปลูกฝังมากันตั้งแต่โบราณ
ส่วนตัวเชื่อว่ามีอยู่จริง
และพระธาตุเนี่ยมักจะมาปรากฏให้ชาวบ้านได้เห็น

ชาวบ้านที่มีจิตที่บริสุทธิ์ก็จะมาร่วมพิธี
มักจะได้มีโอกาสเห็นกันเป็นประจำ
บางคนก็เห็นเป็นแสงสีเขียว
บางคนก็เห็นเป็นแสงสีน้ำเงินแดงบ้าง
แต่ครั้งนี้หลายคนบันทึกภาพไว้ได้
ก็สร้างความฮือฮาสำหรับพิธีเททองหล่อพระธาตุเก้าตื้อ
ที่สามเงาจังหวัด
แต่คุณผู้ชมจะมองจะเห็นเป็นอะไร